ห้ามดื่มกันวันละสองขวดโปรดสังเกต

คำนี้ใช้กับเครื่องดื่มชูกำลัง

ไม่ได้ค่ะครั้งเดียวพอตอนยังเช้าอยู่สมองไม่ดี
คำนี้คำเตือนคำนี้ใช้กับเครื่องดื่มชูกำลัง
ผู้ชายที่ตราดเขาบอกว่าก็ใช่ไง
แต่ผมดื่มเหล้าผมก็เลยซัดไปสองขวด

ก็สองขวดพอดีไง แต่เครื่องดื่มชูกำลังมัน

ไหนดูค่ะ ครับ
ฮัลโหลครับ เรื่องของผมคือเรื่องอะไร

หมดสภาพด้วย ไปเดี๋ยวเอาไปให้
นอนเลย นอนลงไปเลย

จำไว้ว่าสองขวดแล้วจะสภาพเป็นแบบนี้

เมาแล้วก็นอนอยู่ข้างทางค่ะ

ใกล้กับบริษัทแลคตาซอยตราด
ถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าตราด

เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจและกู้ภัยสว่างบุญช่วย
บุญช่วยเหลือธรรมสถานมาตรวจสอบสิ
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีค่ะ
ขาน่ะเหมือนไม่มีแล้วอะค่ะ

กู้ภัยก็เลยต้องเอาตัวขึ้นรถ
แล้วก็เอาไปส่งที่สพเมืองตราด
ลักษณะกึ่งประคองกึ่งลาก

พยายามปลุกก็ไม่ลุกขึ้นอีกค่ะ

ตอนที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าวพอที่จะพูดคุยได้ข้อมูลเล็กน้อยแบบเมื่อสักครู่นี้
ถามกินไปกี่ขวดเขาตอบสองขวด
โอ้โหพี่แต่แต่ที่ฉันมองแบบนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ

เอาคนที่แจ้งตำรวจและแจ้งกู้ภัยให้เข้ามารับตัว
เขาตามไปถึงสพเมืองตราดด้วยนะไปช่วยดูแลพี่คนนี้
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
บอกว่าพี่ถ้าพี่สั่งแล้วพี่กินข้าวนี้ด้วยนะ
ยังเป็นห่วงเขาอีกนะ เป็นห่วงเนี่ยเนี่ยข้าวมีส้มด้วยมีส้มด้วย
มีส้มหนึ่งลูกด้วยอ้าว อย่าดื่มเกินวันละสองขวด
หรือถ้าไม่ดื่มได้จะยิ่งดีมากเลยนะคะ
สำหรับการดื่มเหล้าดื่มสุราแบบนี้

อย่าลืมน้ำแดงเย็นสักแก้วด้วยนะคะแก้แห้งค่ะ
เออหรือว่าจังซี่มันต้องถอน

ตื่นมาแล้วเปิดทีวีดูตัวเองด้วยนะ